คุณผู้ชมหลังจากที่หวยงวดที่ผ่านมาออกไปก็มีคนไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการเลือกตั้ง

คุณผู้ชมจำคะแนนดิบของพักได้หรือเปล่า
ที่เป็นคะแนนดิบผลรวมมาสามอันดับแรก
คุณเอาคะแนนดิบร้อยละเท่าไหร่ เก้าสิบห้า หรือว่ายังไง คือมันมันออกมาหลายตัวเลข
แนนดิบล่าสุดคะแนนดิบล่าสุดเลย
แล้วสามหลักเออแล้วมันไปตรงกับรางวัลงวดนี้พอดี
เดี๋ยวก่อนมันได้เหรอ

เป๊ะแบบ คน ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะการออกรางวัลทำไมมันถึงไปตรงกับเรื่องของตัวเลขคะแนนของการเลือกตั้งครั้งนี้

บังเอิญหรือเปล่า
มันก็บังเอิญไปหรือเปล่าล่ะคุณดูสิเนี่ย
ทำไมมันตรงขนาดนั้นน่ะเห็นไหม
เออตองแปดนะหลายคนหลายคนคล่องใจเรื่องตองแปดเหมือนกันว่าตองแปดก็มาได้ด้วยเหรอ
อันนี้คือคนในโซเชียลเขาเขาสงสัยนะเขาเราก็เขาก็เลยทำแล้วก็วงแล้วก็โพสต์ในโซเชียลถามว่าเอ๊ะยังไง
เราไปฟังทางด้านของสำนักงานสลากชี้แจงหน่อยเขาว่ายังไงนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีนะฮะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า
ตามที่มีกระแสข่าวโลกออนไลน์ตามที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อครู่นะ
บอกว่าผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันไปตรงกันใกล้เคียงกันกับตัวเลขคะแนนรวมของการเลือกตั้งของพรรคการเมืองต่างๆ
ตรวจสอบแล้วท่านบอกว่านะเลขที่นำไปเผยแพร่เชื่อมโยงนั้นไม่ตรงกันกับในเว็บไซต์ของกกต.

ภูมิในการสำนักงานสลากยืนยันการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
โดยทุกหมายเลขมีโอกาสออกได้เท่ากัน

โดยการออกรางวัลทุกครั้งเนี่ยก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคือผมก็เคยไปเป็น กรรมการออกรางวัลด้วย

ทุกครั้งก่อนที่เราจะเห็นผ่านหน้าจอ
เขาก็จะให้กรรมการแล้วก็ประธานกรรมการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปในห้องเก็บอุปกรณ์
ไปตรวจเช็คว่าน้ำหนักเอาไปชั่งดูซิมันตรงหรือเปล่า

หนักมันตรงได้กิโลกรัมได้กรัมตามที่กำหนดหรือเปล่า
หรือมันหนักเกินไปหรือมันมีการถ่วงหรือเปล่า
พอเสร็จปุ๊บก็จะบรรจุใส่หีบผนึกซิลแล้วก็เซ็นอีกทีหนึ่ง

แล้วก็สามารถเข้าไปชมการออกรางวัลได้
โดยสามารถรับชมการออกรางวัลย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลาก
แล้วสำหรับตัวเลขที่เป็นกระแสโซเชียลก็คือ
รางวัลที่หนึ่งที่สามตัวท้ายเจ็ด
ไปตรงกันกับสามตัวท้ายของคะแนนผลรวมของพักพลังประชารัฐ

รางวัลเลขหน้าสามตัวมันไปออกแปดแปด
ไปตรงกับสามตัวท้ายของคะแนนของอะไร

แล้วรางวัลสามตัวท้าย
ก็ดันไปตรงกับคะแนนผลรวมของอนาคตใหม่
คนก็เอ๊ะทำไมมันถึงมันตรงกันแบบนี้
แต่ว่าให้คุณผู้ชมดูอีกภาพหนึ่ง
อันนี้เป็นที่โลกโซเชียลแชร์กันใช่ไหมคะ
แล้วเขามีอีกแผ่นหนึ่งมาเทียบของกรกตของกรกต.
ตัวเลขไม่ตรงนะ ไม่ตรง
คือคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นคนที่เครียดเนี่ย

ถูกเออเอาอันนี้คนเขาก็จับไปอะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมตอนนี้คือเอาตรงเลยนะคะ
ออนไลน์เนี่ยนะมันสร้างได้หมด

ว่าสร้างได้หมดแต่งได้หมดปรุงได้หมดอืม
คือจะเขียนอะไรจะมาจากไหนคือมันไม่มีใครรู้อะ
ทำได้หมดเลยอะค่ะ ค่ะคือคือก่อนออกไม่มีใครคาดการณคาดคิดหรอกว่ามันจะออกแบบนี้
แต่พอมันออกมามันตรงคือคือต้องบอกคุณรัชพรแบบนี้ว่า
คนไปเก่งเลือกตั้งเยอะ ใช่เพราะว่าคนให้ความสำคัญบอกอย่างที่บอก
เวลามีอีเวนต์อะไรใหญ่คนก็จะไปเกรงเลขแบบนั้น
แต่เนี่ยคุณผู้ชมดูอันนี้คือตัวเลขที่มาจากประกาศของกรกตจริง
ซึ่งมันไม่ตรงกันฝั่งซ้ายคือคนทำในโซเชียลฝั่ง

คือก็อย่างที่บอกว่าคนไปเก่งเลือกตั้งเยอะคุณ

แล้วพอมันออกมามันไปเป็นแบบนี้ไง
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมเวลาติดตามข่าวสารไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเลยนะคะ
การเมืองอาทยากรรมแชร์โพสต์ต่างทุกอย่างเหมือนแบบนี้เหมือนกัน
ต้องตรวจสอบดีหลายแหล่งเลยเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกออนไลน์
ตัดต่อก็ทำได้สร้างอุ้ยได้หมดทุกอย่างค่ะ
ก็อย่าไปทุ่มกับหัวเยอะแล้วกันเดี๋ยวมันจะเจ็บเยอะนะครับ

คนถูกเราก็ดีใจด้วยนะ รับโทรศัพท์กันต่อไปคนถูก คนไม่ถูกก็